ไปที่จังหวัดกระบีกันหน่อยนะคะมีคนไปพบศพผู้ชายคนนึงค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนแต่ว่าสภาพศพเนี่ย
ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมมากเพราะว่าลักษณะคือถูกของมีคมทำร้ายเข้าที่บริเวณใบหน้า
แล้วมีร่องรอยถูกยิงอีกสี่รูกระสุนนะคะคือทั้งแทงทั้งยิงแบบนั้นเลย
ตำรวจก็บอกว่าโอ้โหนี่ถ้าไม่ขัดแย้งกันรุนแรงมากก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ เป็นถนนสายบางพึ่งพรุเตยใต้ในตำบลเพหลาค่ะ
สภาพศพของผู้ตายเนี่ยนะคะก็สวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวกางเกงขาสามส่วนสีดำ
สภาพถูกของมีคมฟันเข้าศีรษะบริเวณหน้าผากหนึ่งแผล
แล้วก็รอยกระสุนปืนลูกซองเข้าหน้าอกและลำตัวฝั่งซ้ายสี่รู
ใกล้กันพบรองเท้าแตะสีชมพูตกอยู่หนึ่งข้างบนถนนแล้วก็อยู่ที่
อีกข้างหนึ่งประมาณห่างจากศพสามเมตรเนี่ยก็เจอรองเท้าคู่เดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะตรวจสอบผู้นำในชุมชนก็รู้มาว่าผู้ตายชื่อว่า
นายสมรักเอียดศรีหรือในโดมวัยยี่สิบสามปีค่ะเป็นชาวตำบลเพหลาเนี่ยแหละค่ะ
ทราบทะเบียนหายออกจากบ้านไปเมื่อคืนนี้แล้วก็สุดท้ายมาถูกพบเป็นศพ
แต่ว่าไม่เจอมอเตอร์ไซค์นะคะเจอแต่ศพตำรวจเลยสันนิษฐานเบื้องต้นว่าในโดมอาจจะถูกคนร้าย
จี้ชิงรถมอเตอร์ไซค์หรืออาจมีปัญหาขัดแย้งกับกลุ่มคนร้าย
แล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิตก่อนที่จะนำศพมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้
ซึ่งตำรวจยังไม่ยืนยันว่าจุดพบศพจะเป็นจุดเกิดเหตุหรือเปล่า
ทีมสืบสวนตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
และพยายามแวดล้อมใกล้ที่เกิดเหตุอีกครั้งนะคะว่าจุดสุดท้ายที่ผู้ตายอยู่เนี่ยคือตรงไหน
แล้วก็จะมีการนำตัวญาติมาสอบสวนอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุการตายและติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ด้วย
คุณผู้ชมคะหลังจากตำรวจชุดสืบสวนเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุอีกรอบนึง
ก็เดินทางไปพบกับญาติของผู้ตายที่สำนักสงฆ์มะขามแก้วหมู่สามที่อำเภอคลองท่อม
ญาติญาติกำลังนำศพของผู้ตายไปไว้ที่วัดเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
ตำรวจได้เจอกับคุณพ่อของผู้ตายนะคะคุณพ่อวิโรธอายุสี่สิบห้าปี
ตำรวจก็ไปพูดคุยสอบถามข้อมูลนะคะ
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุจริงว่าที่ลูกชายถูกฆ่าตายมันคือเรื่องอะไรนะคะ
ก็ยอมรับว่าปกติแล้วเนี่ยลูกชายก็จะมีอาการเพี้ยนอยู่บ้างอันนี้พ่อบอกนะ
พ่อก็คิดอยู่ว่าจะพาลูกไปหาหมอไปตรวจไปรักษา
ที่ผ่านมาลูกชายไม่ค่อยจะไปสร้างปัญหาความเดือดร้อนอะไรให้กับใคร
แต่ว่าจะชอบขี่รถเล่นอยู่ในหมู่บ้าน
จากการสอบถามภรรยาที่แยกกันอยู่นะคะ
แล้วหายไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลย

ก็เลยเชื่อว่าอาจจะถูกฆ่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
เพราะว่าคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่หมู่บ้านมีงานรำอะนะคะ

แต่ก็เมื่อคืนคนที่เขาไปเที่ยวงานเขาบอกว่าไม่เห็นลูกชายเลย

ทีนี้ค่ะพ่อก็เลยบอกว่าคนก่อเหตุอาจจะเป็นคนในหมู่บ้าน

เพราะว่าลูกไม่ออกไปนอกพื้นที่แน่

แต่มันอาจจะเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่าลูกอาจจะพูดจาไม่ค่อยเข่าหูคน
อาจจะทำให้ใครในพื้นที่โกรธหรือเปล่า
แต่ถ้าถามว่ามันมีเรื่องของยาเสพติดอะไรไหม

แต่ว่าไม่ถึงขั้นโอ้โหไปค้ายาไปขายยานะ

ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ก็อยากให้ตำรวจหาตัวคนที่มาก่อเหตุนะคะ

คาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับลูก
หรือไม่ก็น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
แต่มันก้าวเราไปแต่มันเกิดถ้าคนก้าวเฉยมันก็ไม่ตื้อซ่าแต่ถ้าคนไม่แต่ว่าไม่ก้าวเฉยมันก็ไม่รู้เขาคิดคือเรา คนทำนี่เป็นคนในพื้นที่ไหม มันต้องคนในพื้นที่เลยเพราะคนเนาะมันมันที่มาดไม่ได้นี่ ไม่ไม่ไปเลย พอลูกเราก็ไม่ไม่เคยออกข้างนอก อืมส่วนเรื่องนี้นะคะที่พะเยาค่ะหลาน